ไปต่อกันดีกว่าค่ะที่เรื่องนี้นะคะบอกเลย
ว่าเป็นคู่หวานมากที่เราอิจฉามาก
ดูผ่านสไลด์โอ้ยไอจีแล้วฉันเนี่ยทรมานจริงเลย
เมเจคู่รักของวงการกีฬาแล้วก็วงการบันเทิงนะคะ
ทั้งคู่บอกเลยว่างานยุ่งมากนะคะไม่มีเวลาเจอกัน
แต่ว่าบอกเลยว่างานนี้เนี่ยสาวเมย์ไม่ได้เข้าไปไหว้สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ของหนุ่มเจนะคะ

แต่ว่างานนี้นะคะรับรองไม่มีปัญหา

ไปฟังคุณเมย์หน่อยละกันค่ะ
นานทีเราจะว่างตรงกันนะคะ

เขาชวนนานแล้วว่าเขาอยากพาไปวัดไร่ขิงแต่

เพราะว่าเขามีซ้อมอะโอเค

แล้วเราได้ทำบุญด้วยตัวเองวันก่อนก็เป็นวันพระใช่ไหม
แล้วก็รู้สึกว่าเออไปก็ดีสบายใจ
ได้พาไปเจอคุณพ่อคุณแม่มาหรือเปล่าคะ ไม่เจอค่ะ

ต้องบอกว่าเรื่องนี้นะคะไม่ซีเรียส
เพราะว่าคุณพ่อของฝ่ายผู้ชายเนี่ยคุณเจเนี่ย

ว่าที่สะพ้ายอย่างนี้โอ้โห